สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
การแก้ไขรัฐมนูล ตามระบบของรัฐสภากระบวนการมีขั้นตอนอยู่แล้วก็พูดไปแล้วนะจ๊ะ
เปิดสภาสมัยวิสามัญครั้งนี้ก็น่าจะเอาคำแนะนำต่างๆเข้ามาแล้วก็ตั้ง กรรมการศึกษาร่วมกันโดยเอาคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่ไม่ว่าจะขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งมาหา
ถ้าเปิดแล้วมันแก้คุยกันไม่ได้แล้วจะจะเปิดไปทำไม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรายังคงนั่ง
พูดคุยกันต่อเพื่อประเมินสถานการณ์นะคะคือจริงแล้ว
ก็อาจจะรอรับบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านะคะ
คือเรื่องของการถกเถียงกันเรื่องของการแก้ไขรัฐ
ธรรมนูญนะคะว่าจะออกในลักษณะแบบไหนแต่ว่าใน
ส่วนของเงื่อนของเวลาเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่า
มันมันจะเทียบเคียงกันไปได้กับการคลี่คลายสิ่งที่
เกิดนอกสภาได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเราวัดจากน้ำ
เสียงดูแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของก็ไม่กล้าจะเรียกเขา
แก่นำแต่ว่าในส่วนของผู้ชุมนุมที่เราเห็นหน้า
คุณคุ้นตาเวลาจะตอบคำถามเนี่ยก็ก็อาจจะต้องรอ
ลุ้นว่าร่างของไอลอร์ที่มีแสนกว่ารายชื่อส่งเข้าไปเนี่ย
จะได้รับการพิจารณาแบบไหนแล้วก็ตกลงถ้าจะมีการ ร่าง
ธรรมนูลแต่ละคนเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนจากการเลือกตั้ง
สสรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะหรือว่าเป็นเลือกตั้งสสร.
ส่วนใหญ่แล้วบวกบางส่วนที่มาโดยที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง

วันนี้สองท่านเหมือนเดิมค่ะท่านแรกรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะ
อาจารย์ภัยบูลนิติตะวันอีกหนึ่งท่านเคยมาตอนออกจากคุก
ที่พูดเขินก็คือว่าไม่อยากจะบอกว่าเขาออกจากคุก
เพราะว่าเขาโดนเข้าไปในวันที่สิบสามนะคะ
คือกรณีที่ไปรวมตัวกันก่อนที่จะมีการชุมนุมใหญ่วันที่สิบสี่
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
นันทพงศ์ปานมาสสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือไม่รู้จะแนะนำคุณด้วยเหตุการณ์ไหนนะคะ
โดนจับอาจารย์ สิบสาม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่วันเดียวกัน
แล้วพอออกมาปุ๊บก็จะมาจากกิจกรรมหน้าในรามในรามคำแหงก็คุณอีกแหละ ครับ
ทีนี้เริ่มจากอาจารย์ภัยบูลก่อนค่ะ
อาจารย์ อาจารย์คิดว่าสภาในเดือนหน้าที่จะถึงเรื่อง แก้ไขรัฐธรรมนูญ
น่าจะทำให้บรรยากาศข้างนอกเบาลงได้ไหมคะ
ทำให้เขารู้สึกว่าเสียงได้รับการรับฟังได้ไหมคะ
พูดซะเดือนหน้าที่จริงมันอาทิตย์หน้าแล้ว
ก็เดือนหน้าไม่ถูกหรอ
อาทิตย์หน้าแล้ว
ก็ทราบปัญหานะฮะก็อยากจะเร่งรัดให้มีการพิจารณาเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าทีนี้เดิมถ้ามันเฉพาะหกร่างเนี่ยก็พร้อมละ
ก็จะพินากันได้ตั้งแต่ต้นต้นเดือน แต่ว่าเนื่องจากมีฉบับไอลอตามกฎหมายแล้ว
ก็จะต้องให้เวลาในการตอบกลับมาสามสิบวันก็ครบวันที่สิบสองตุลาคม
ดังนั้นท่านประธานจะบรรจุได้เร็วที่สุดก็คือวันที่สิบสามตุลาคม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

ณวันนี้ยังยังให้ความหวังร่าง

สนใจผลที่จะออกมาแล้วคือ
คือความจริงนะครับก็วันนี้ต้องพูดต้องพูดตามตรงนะครับว่า
ในส่วนของพวกเราเนี่ยเรายืนยันในข้อเรียกร้องนะตอนนี้นะครับ
ว่าณวันนั้นเนี่ย เราพยายามยื่นร่างของไอลอไปประชาชนนะฮะ
ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นก็เป็นคุณภัยบูลที่เสนอเลื่อน
ร่างของไอลอไปด้วยเลื่อนเลื่อนเลื่อนของที่มีม็อบหน้าสภา
เลื่อนของให้ให้เลื่อนออกไปก่อนแล้วก็ค่อยมาตั้ง กรรมาธิการกันทีหลัง
ซึ่งพอมาถึงวันนี้เราต้องพูดกันตามตรงว่า
เรา สำหรับผมนะครับในฐานะนักกิจกรรมคนหนึ่ง
และในฐานะที่ผู้เข้าร่วมชุมนุมคนหนึ่ง
วันนี้เราต้องยืนยันในข้อเรียกร้องของเราว่า
รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยต้องลาออก
และเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชนนะครับ
แล้วก็ข้อที่สามเราก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่า
เราต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ข้อเรียกร้องนี้นะครับมันมันเลยคำว่าที่จะต้องมามาแก้รำนูนแล้วครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเปิดใจรับฟังนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับวันนี้ผม มีโอกาสได้มาสนทนากับคุณภัยบูลเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ผมต้องถามไปยังพักพลังประชารัฐ
หรือคุณภัยบูลในฐานะ รอง รองหัวหน้าพัก
วันนี้ พักพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ยึดมั่นในระบบประชาธิปไตยเลยด้วยซ้ำไป
แล้ว เรื่องของการแก้รำนูนเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีความจริงใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐมาจากการยึดอำนาจรัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
แล้วก็ใช้วิธีการชนะการเลือกตั้งโดยรัฐธรรมนูญที่ ไม่เป็นประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้อง มีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนจริงๆนะครับ

ก็เป็นความเห็นเป็นความเห็นของกุ๊กเขา
คือคือผมอยากถาม หลายหลายหลายคนก็มีความเห็นอย่างนี้
ผมต้องถามคุณภัยบูลก่อนว่าวันนี้คุณภัยบูลเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยหรือไม่
ผมต้องถามก่อนว่าใช่ ผมจะไปสมัคร เป็นสสได้ยังไงเอาคำตอบใช่ไหมเอาคำตอบใช่ไหมเอาไหม
คือเดี๋ยวผมยังถามไม่จบคือหนึ่งเนี่ยคุณภัยบูลเนี่ยเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ
แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับคุณไพบูลย์ก็ก็ออกมาชุมนุมประท้วงแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นแกนนำตอนกปปสด้วยถ้าผมจำไม่ผิดคุณภัยบูลเคยขึ้นเวทีคปทด้วยนะครับ
แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับแล้วประเด็นคือวันนี้พอประชาชนออกมาชุมนุมเรียกร้องนะครับ
พรรคพลังประชารัฐกลับไม่รับฟังเสียงของประชาชนนะครับ
วันนี้เราโดน โดนสลายการชุมนุมโดยที่เราไม่ได้ไปยึดสถานที่ สมัยเหมือนที่คุณไพบูลย์ชุมนุมประท้วง
เราไม่เคยไปยึดธรรมเนียบเราไม่เคยไปยึดและมิหนำซ้ำม็อบของเราก็มีกำหนดเริ่มกำหนดจบอย่างชัดเจน
แต่ล่าสุด รัฐบาลก็สลายการชุมนุมโดยการฉีดน้ำการสลายการชุมนุมโดยการฉีดน้ำเนี่ยต้องมีต้องทำตามหลักสากล
ผู้ชุมนุมต้องยึดสถานที่ต้องบุกรุกต้องมีอาวุธแต่ผู้ชุมนุมที่ออกมาเนี่ยเขามาโดยปราศจากอาวุธและที่สำคัญเขาไม่ได้ยึดอะไรเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องพูดความจริงกันผมก็เลยอยากถามคุณภัยบูลว่าคุณภัยบูลเชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตยหรือเปล่า
หรือคุณภัยบูลเห็นด้วยกับการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่
ถ้า ผมเชื่อมั่นในหลักของประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ประมุข นะฮะอันนี้สำคัญนะฮะ

ลงถนนนั้นก่อนที่ผมจะมาสมัครสอสอนะฮะ
คือผมผ่านการชุมนุมมาแล้วผมเข้าใจนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ ผมเข้าใจว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ
มันมีความเข้าใจกันหลายมิติ ครับ
แต่ในมิติของผมนั้นเป็นมิติที่เป็นไปตามรัฐมนูญฉบับนี้
หกสิบ ก็คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
แล้วก็ผมก็เชื่อมั่นสูงสุดผมเชื่อมั่นมากกว่าคนอื่นตรงว่า
ผมเชื่อเรื่องประชามติ ผมเชื่อว่าจะทำอะไรก็ช่างนะฮะ
ผมอยากให้ประชามติเป็นเรื่องดีที่สุด
เพราะประชาชนจะได้มาออกเสียงกันโดยตรงนะฮะต่อเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะฮะ
ดังนั้นการแสดงความคิดเห็นของกลุ่มผู้ชุมนุมหรือพรรคฝ่ายค้านก็ตามเนี่ย
เวลาอภิปรายในสภาเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นความคิดเห็นเขา
แล้วก็มาฟังความคิดเห็นผมด้วยนะฮะต่างฝ่ายต่างฟังความคิดเห็นกัน
แต่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องนึงนะฮะแต่แต่ว่าอย่าไปเอาเข้าใจว่า
เมื่อตัวเองเห็นว่าอย่างนี้แล้วไอ้ใครที่เห็นต่างแล้วกลายเป็นไม่ดีเลย
อันนี้ก็ไม่ได้นะฮะอันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สอง
เมื่อตัวเองเห็นว่าอย่างนี้แล้วแล้วมันจะต้องได้อย่างนี้นะฮะ
มันไม่ได้มันต้องดูตัวบทกฎหมายดูเรื่องหลายเรื่อง
แล้วอย่างเช่นไปเรียกร้องพลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ย
ผมก็บอกเลยบอกว่าผมเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ต้องไม่ลาออก
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องคิดถึงคนที่เลือกพลเอกประยุทธ์มาแปดล้านสี่แสนคน
ท่านไปถามคนแปดล้านสี่แสนคนก่อนจะยอมให้ท่านลาออกหรือเปล่านะฮะ
ไม่ใช่คนมีจำนวนนึงหลักหมื่นนะฮะบอกว่าให้ออกแล้วต้องออก
หรือฝ่ายค้านเรียกร้องให้ออกผมตลกฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะ
คือไปเรียกบอกให้ลาออกดื้อลาออกเพื่ออะไรตัวเองจะได้เป็นรัฐบาล
เป็นการแย่งชิงอำนาจรัฐแบบชนิดที่ถ้าผมเป็นฝ่ายค้านนะ
ผมอายผมไม่กล้าพูดหรอกบอกให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
แต่ถ้าเขาจะทำเขาก็อภิปรายไม่ไว้วางใจไปเลย

อย่างนั้นไปอย่าไปเรียกร้องอะไรใน

แล้วก็ไปเวลาใช้เวลาในสภา
ไปเรียกร้องให้ลาออกว่านู้นว่านี้

ยิ่งรักนายกยิ่งรักพ้นจากตำแหน่งพร้อมรัฐมนตรี
ผมเพียงแค่ต้องการให้ประชาชนผู้ชุมนุมเขาได้กลับบ้านด้วยชัยชนะนะฮะ
ต้องการยุติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้น

เพราะตอนนั้นผมยังเป็นสมาชิกวุฒิสภามีเวลาอีกสามปี
กลายเป็นว่าพอรัฐประหารขึ้นพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคอสช.
ภายในสองวันสั่งยุบวุฒิสภาทิ้งหมด
ผมตกงานเลยผมจะอยู่อีกสามปี

ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยนะฮะ
มันต้องมีคำตอบแค่สองอย่างครับว่า
คือคุณภัยบูลเนี่ยเห็นด้วยกับการรัฐประหารปีสองห้าห้าเจ็ดหรือไม่

คือที่ที่ต้องตอบให้ชัดครับ ผมพูดตรงๆนะฮะ
ผมไม่เห็นด้วยระบบรัฐประหารทั้งสิ้น

เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองมันไปถึงทางตันในวันที่ยี่สิบสอง
เราก็บอกอยู่แล้วบอกว่าให้มีนายกคนกลาง

แค่ยอมลาออกจาก คอรมอทั้งหมด ครับ

ในเมื่อมันทางตันก็ต้องผม

ก็ทำไป ถ้าเอาคำตอบตามที่คุณนันทพงศ์บอกเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าที่ เล่า ที่มาที่ไปเลยนะครับย้อนไปสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดได้เลยค่ะ

คือรัฐมนูลฉบับปัจจุบันเนี่ยนะฮะ

เมื่อกี้คุณภัยบูลอ้างเรื่องประชามตินะครับ

แต่ผมเนี่ยคนที่ผมไม่เห็นด้วยกับการ

ฉบับปัจจุบันคือรัฐมนุนฉบับปีหกศูนย์

ผมและเพื่อนหลายคนในสมัยนั้นยังเป็นนักศึกษาอยู่

นะครับแต่ผมกลับโดนจับติดคุก

รัฐมนุนฉบับปัจจุบันเนี่ยกลับทำได้ทุกอย่าง

รัฐบาลคสชซึ่งมาจากการรัฐประหารณวันนั้นด้วย อืม
นี่คือที่มาของรัฐมนุนฉบับปัจจุบันซึ่งมีอีกหลายหลายคนเกือบร้อยคน
ผมจำตัวเลขไม่แม่นแต่มีจำนวนเยอะที่โดนการดำเนินคดี
จากการออกมารณรงค์โหวตโนในสมัยนั้นซึ่ง
รัฐมนุนฉบับนี้มันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยและไม่มีความชอบธรรม
เพราะฉะนั้นการที่คุณภัยบูลอ้างเรื่องของการรัฐมนุนฉบับปัจจุบัน
ผ่านประชามติอันนี้คุณภัยบูลผมถือว่าคุณภัยบูลไม่สามารถที่จะอ้างเรื่องประชามติ
เพื่อเป็นความชอบทำกับรัฐมนุนฉบับนี้ได้แน่นอน
เพราะถ้ารัฐมนูลฉบับนี้เป็น มีความชอบธรรมและเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
พวกผมคงไม่ไปอยู่ในคุกครับคุณภัยบูลและพวกผมต้องไม่ขึ้นสารทหารด้วย
พวกผมเป็นพลเรือนเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่ได้เป็นทหาร
และทำไมผมต้องขึ้นสารทหารครับและสิ่งสำคัญพวกผมอยู่ในคุก
เพราะการออกไปแสดงความคิดเห็นว่าผมไม่เห็นด้วยกับรัฐมนุนฉบับนี้
รัฐมนุนฉบับนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงผมแค่ออกไปบอกแค่นั้น
แต่คนที่รณรงค์บอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยแถมได้งบจากรัฐบาลด้วย
แถมรัฐบาลออกไปรณรงค์ตามโรงเรียนด้วย
แล้วพวกผมต่างจากเขาตรงไหนแล้วทำไมผมถึงต้องติดคุกนี่คือ
คือสิ่งสำคัญนะครับส่วนที่สอง เดี๋ยว นิดนึงครับนิดนึงครับ เดี๋ยวผมได้ ไปต่อ เดี๋ยวขอ ตอบตรงนี้เลยได้ปะนิดเดียว อะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขมวดนิดเดียวค่ะเรื่องเรื่องเวลาให้คุณนันทพงศ์จบจบประเด็นนี้ ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอะเชิญค่ะ สักครู่ค่ะ อาจารย์ อ่า ครับผม อ่า ที่เมื่อ กี้อ่าคุณไพบูลย์บอกว่าประชาชนเลือกพลเอกประยุทธ์มาแปดล้านคน
นี่คือสิ่ง สำ อ่าแปดล้านสี่แสนคน แปดล้าน สี่แสน
วันนี้คุณคุณไพบูลย์อยู่พรรคพลังประชารัฐใช่ไหมครับ

ผมถามคุณภัยบูลว่าคุณภัยบูลเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่ของพรรคพลังประชารัฐ

ไม่ใช่ครับคุณภัยบูลไม่ใช่ก็คือคุณภัยบูลเนี่ยมาจากพักอ่า
ไม่แล้วคนไหนเป็น พรรคเดิม พรรคเดิมคือพรรคพระพุทธเจ้าอ่า
แล้วกฎหมายข้อไหนบอกให้คุณภัยบูลเนี่ย ยุบพรรคตัวเองและไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
คือตอนนี้สอสอแต่ละคนในระบบปาร์ตี้ลีสเนี่ยเขามีลำดับหมดนะครับ
วันนี้ในห้าร้อยคนมีคุณภัยบูลคนเดียวในประเทศไทยนี้
ที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่
ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกนะครับคือผมไม่อยากมองเป็นเรื่องตลก
แต่นี่มันไม่สมควรเกิดขึ้นในรับนูลฉบับปัจจุบัน
แล้วที่บอกว่าแปดล้านเสียงเนี่ยคือในภายใต้กติกาทั้งหมด
คอสชยังคงอำนาจอยู่และจัดการเลือกตั้งเอง
แล้วคุมเกมทั้งหมดไว้ แล้วมันจะมีแฟร์
มันจะยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไร
และวันนี้แม้แต่กรกตเองที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้ง
ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณภัยบูลเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์ลำดับเท่าไหร่
ประเด็นคือคุณภัยบูลประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียง
ไม่เคยมีประเทศไม่มีกฎหมายประเทศใดหรอกครับที่บอกว่า
ได้ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงแล้วได้สส
คือผมไม่อยากใช้คำพูดว่าคุณภัยบูลมาจากสสปฏิเสธ
ผมไม่อยากใช้คำนี้ครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วอ่า
คือสูตรคำนวณกรกตก็บอกไม่ได้
คำถามเยอะ คือคือเนี่ยผมต้องคือผมต้องอธิบายที่มาที่ไปว่าว่าคุณภัยบูลมาได้ยังไง
แล้วคุณภัยบูลวันนี้ที่คุณภัยบูลบอกว่าคุณภัยบูล อายแทนฝ่ายค้านที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ผมไม่ได้สังกัดฝ่ายค้านนะครับคุณภัยบูลผมเป็นนักกิจกรรมเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่ง
วันนี้ผมอยากบอกว่า ถ้าผมเป็นคุณภัยบูลนะ
ผมก็อายที่ผมกินภาษีประชาชนที่คุณภัยบูล คือเงินเดือนคุณภัยบูลมาจากภาษีประชาชน
ผมก็อายแทนคุณภัยบูลเพราะเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนแล้วคุณภัยบูลไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย
และที่มาของคุณภัยบูลไม่ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมและก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเลย
ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ที่คุณไพบูลย์ ต้องต้องต้องคิดนะครับว่าคุณไพบูลย์มาจากประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ

ให้แล้วค่ะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไม่ได้มีต่อในออนไลน์นะคะอาจารย์เชิญค่ะ เดี๋ยวเวลาไม่พอ
เมื่อกี้ที่ว่าเรื่องเขาไปถูกเขาเรียกอะไรถูกควบคุมตัว ตั้งร่วมร้อยคน
แล้วก็เลยทำให้การลงประชามตินั้นไม่ชอบ สรุปว่ามันอยู่วัดกันแค่ร้อยคนนี้
ถ้าร้อยคนที่ไม่ได้ไปลงเนี่ยประชาติที่ลงโดยคนยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ย
มันไม่ชอบใช่ไหม แล้วไอ้คนที่ไปลงไม่เห็นด้วยสิบล้านกว่าคนเนี่ย
เขาเป็นใครฮะนะเขาไม่มีค่าเลยเหรอนะ
เขาอุตส่าห์ไปออกเสียงลงคะแนนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐมนูลฉบับนี้
สิบล้านกว่าคนนะสิบล้านห้าแสนคนหรือไงเนี่ย
แต่คนเห็นด้วยสิบหกล้านคน นะฮะ แล้วขาดพวกนี้เข้าไปร้อยคน
กลายเป็นว่าการลงประชามตินั้นไม่เป็นประชาธิปไตย ผมว่า ความคิดของกุ๊กเนี่ย
เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกมั้งนะฮะถ้าตัวเองไม่ได้ไปลง
แสดงว่าไอ้เรื่องที่ทำมาทั้งหมดไม่ถูกต้อง อย่างนี้ก็ตายเลยฮะ นะฮะ
ยังไงก็ต้องเชิญเขามาลงก่อนเหรอมันถึงค่อยจะเป็นความสมบูรณ์
อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนี่แหละไม่ใช่ประชาธิปไตย
นี่คือเอาตัวเองเป็นหลักนะฮะต้องดูว่าคนไม่เห็นด้วยสิบล้านหลายแสนคนนะฮะ
แล้วก็เห็นด้วยสิบหกล้าน ดังนั้นสิบล้านกว่าก็ติดคุกไหม ค่ะ อืม
เขาไม่ได้ถูกติดเขาไม่ได้ถูกขีดขวางเขาไม่ได้อะไรเขาสามารถมาได้เองโดยอิสระทั้งสิ้น ครับ
นะฮะแล้วก็อย่าไปดูดูถูกคนสิบล้านกว่าเสียงนะฮะ
เขาก็ไม่เห็นด้วยเขาก็ไปออกเสียงเขาเป็นประชาธิปไตย อืม
แล้วก็อย่าไปดูดูถูกคนสิบหกล้านเสียงที่เขาเห็นด้วย
เขาไม่รู้เรื่องถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตย
ถ้าคิดอย่างนั้นนะฮะดังนั้นอันนั้นจบไปเรื่องหนึ่ง
เอาเรื่องที่สองว่าไงครับ เรื่องเรื่องปาร์ตี้ลิสต์ลำดับของอาจารย์ภัยบูลนะคะ
แล้วก็เรื่องสี่หมื่นคะแนนที่ได้นั่งเป็นสส ผมไม่รู้เลยว่า กุ๊กนี่จะทำงานใหญ่
ขนาดที่จะปฏิรูปโน่นเปลี่ยนแปลงมายุ่งอะไรกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง
บัญชีระดับปาร์ตี้ลิสต์มันไปมีความสำคัญอะไร
ในสภาไม่มีใครก็พูดถึงกันแล้วถ้าไปพูดเขาก็ตลกเอานะครับแบบว่า
คือมันไม่รู้เรื่องมันไร้สาระนะฮะ
คือผมก็เป็นสอสอบัญชีรายชื่อนั่นแหละทุกคนก็ไม่มีลำดับไปแล้ว
พอเป็นสอสอไอ้คนที่มีลำดับนั้นก็คือผู้สมัครบัญชีรายชื่อที่ยังมีระดับเท่านั้นเอง
ดังนั้นเรื่องนี้ผมว่าไร้สาระเสียเวลานะเอาต่อฮะเรื่องที่สาม เขาเขาสามารถ
ก็คือรวบเรื่องสี่หมื่นคะแนนด้วยค่ะอาจารย์
สี่หมื่นห้าพันคะแนนที่ผมได้จากปฏิริษีเยอะกว่าสสเขตตั้งไม่รู้กี่คน
สสเขตสองหมื่นเสียงก็ได้เป็นสสแล้ว
แต่สี่หมื่นห้าพันเสียงที่ผมได้ได้ทั้งประเทศด้วย
มีความชอบทำที่สุดเป็นคะแนนบริสุทธิ์ด้วย
แล้วก็มีความสง่างามที่สุดด้วยเป็นประชาธิปไตยที่สุดด้วย
ผมถามเพียงแค่อย่างเดียวอะเหมือนถามยิ่งชีพอะ
เหมือนตอนนี้ก็ถามกุ๊ก กุ๊ก กุ๊กเคยลงเลือกตั้งไหม ยิ่งชีพไอ ลออะ อ่า

เหรอครับผมเคยลงเลือกตั้งองค์การนักศึกษาครับผมครับ
องค์การนักศึกษาเลือกก็เลือกไป นะเลือกตั้งจริงๆอะเลือกให้ประชาชนเลือกอะ ครับ
ยังครับอาจารย์ เอาแล้วเป็นประชาธิปไตยไหม

เป็นประชาธิปไตยก็ต้องลงสิสมัครเลยเป็นสสอายุยี่สิบห้าก็ลงสมัคร
แสดงว่ากลัวอะไรเหรอกลัวประชาชนเขาจะไม่เลือกเหรอ
เมื่อกลัวประชาชนก็ไม่เลือกเลยจะใช้วิธีออกมาปลูกม็อบกันอย่างนี้มันดีกว่า
เพราะว่ารู้สึกเสียงดังดีอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้ถามเขากลับเลยนะเชิญค่ะ
เดี๋ยวผมตอบไปคำถามที่หนึ่ง ก่อนนะครับ ไปหมดหรือยังครับ

มันมีคำถามหนึ่งนะเรื่องพักพลังประชารัฐเรื่องแปดล้านสี่แสนเสียง
เพราะถ้าแสดงว่าพรรคพลังประชารัฐแปดล้านสี่แสนเสียงเนี่ย
คะแนนไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์ไม่อย่างนู้นอย่างนี้
แต่คะแนนอนาคตใหม่หกล้านกว่านั้นบริสุทธิ์ถูกต้อง
ของเพื่อไทยเจ็ดล้านกว่าถูกต้อง
พูดอย่างนี้มันเป็นประชาธิปไตยไหมเนี่ย
มันไม่เป็นมันเป็นการเลือกตั้งด้วยกัน
ดังนั้นแปดล้านสี่แสนเสียงเป็นพักที่ได้เสียงมากอันดับหนึ่งนะฮะ
ผมย้ำนะฮะแปดล้านสี่แสนเสียงคือพรรคพลังประชารัฐ
ดิฉันเรียนให้ให้เรื่องอดีตอีกแค่คนละรอบนะคะ

เดี๋ยวผมกลับไปเรื่องประชามติก่อนนะครับคุณไปบูล
ก็คือว่า คนที่ออกมา รณรงค์เห็นด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้
สามารถออกมารณรงค์ได้อย่างเต็มที่ทำอะไรก็ได้

แต่สิ่งสำคัญนะครับคือผมเชื่อว่าทุกคนที่ออกมาเนี่ย
มันก็ทุกคนก็คือยืนยันในหลักการประชาธิปไตยนั่นแหละ

แต่คนที่ออกมาไม่เห็นด้วยหรือคนที่พยายามออกมาแสดงความคิดเห็น
หรือให้ แสดง ให้ความรู้เรื่องรัฐมนูลฉบับนี้กลับโดนจับติดคุก
ใช่ครับแต่คนที่เห็นด้วยเนี่ยทำไมถึงทำได้แล้วเจ้าหน้าที่รัฐทำได้เลยทำเองด้วย
คือประเด็นคือคนที่ออกมาแสดง รณรงค์ไม่เห็นด้วยร่างรัฐมนุนฉบับนี้
เขาไม่เห็นด้วยแต่เขาโดนโดนกลับติดคุก
นี่คือมันไม่แฟร์ตั้งแต่ต้นแล้วมันจะเป็นประชา
แต่อย่างอย่างเช่นผมเนี่ยผมติดคุกเพราะว่าผมออกมารณรงค์ไม่เห็นด้วย

คือผมว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะ

ก็อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ก็แล้วกันแ ค่แค่ ตัวเองโดนจับแล้วก็ผมไม่ได้เอาตัวเองศูนย์กลางนะครับ
กลายเป็นว่าการทำทั้งหมดมันไม่เป็นประชาธิปไตย เอ้า
มันไม่เป็นธรรมกับคนยี่สิบกว่าหกยี่สิบหก

ทำไมตัวเรามีเสียงอะไรมากกว่าชาวบ้านเขาเยอะแยะขนาดนั้น
ก็มีหนึ่งเสียง แล้วทำไมรัฐบาลออกมารณรงค์ให้เห็นด้วยได้ล่ะครับ

นี่ตกลงว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะคุยกันถึงแต่ตอนนั้นใช่ไหม
เราต้องคุยของที่มารัฐมนูลฉบับนี้
เอาเดี๋ยวผมจะไปเอาคดีมาดูก็ได้ว่าพวกเราไปทำอะไรมั่ง
คือเมื่อกี้เนี่ย เขากฎหมายเขายังไงผมไม่รู้ ข้อเท็จจริง จริงไม่จริงไม่รู้ ดิฉันเข้าใจดิฉันเข้าใจว่า
คือไม่ได้พูดว่าเสียดายเสียงจำนวนคนที่โดนจับไปไม่ได้ไม่ได้ลงไปโหวตโน
แต่กำลังบอกว่าลักษณะของการลนลง

เอาเชิญคุณก่อนเชิญคุณ คือคือสุดท้ายแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ก็คือเหมือนที่ผมยืนยันมาตั้งแต่ต้นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะผมขอเอาให้จบคือสรุปว่า
ออกมาเสียงประชามติแล้วพอแพ้แล้วไม่ยอมรับแพ้ชวนตีฮะแค่นั้นเองจบ จบ แพ้ชวนตีก็หา เรื่อง ว่ามันอย่าง งู้นอย่าง นี้ไม่จบ อ๋อ คือ คือมันมันอะจบไหมอะอย่างนี้ที่เขาสรุปคือจบไหมเดี๋ยวฉีดเดี๋ยว เดี๋ยว ฉีดขอนิดเดียว ขอนิดเดียวเดี๋ยวกลับ มาที่อาจารย์ขอนิดเดียวเชิญค่ะ
คือมันไม่เกี่ยวกับแพ้ชนตีอะไรหรอกครับ
เพราะว่าที่มาเนี่ยการออกมาแสดงสิทธิเสรีภาพ เราต้องยืนยันนะครับว่าหลักสิทธิเสรีภาพในการออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราต้องทำได้

ไม่เกี่ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่ดิฉันขออนุญาตให้กระชับนิดหนึ่ง อ่าก็คือว่า ประชาชนที่ออกมารณรงค์โหวตโนเนี่ย
ผมก็ ก้อนส่วนหนึ่งติดคุกส่วนที่สองก็คือช่วงหนึ่งเราก็มีกระแสนะครับที่บอกว่าเฮ้ยอยากให้รัฐบาลประยุทธ์ออกไปรับรับไปก่อนก็มีประชาชนส่วนนี้เหมือนกัน
นะครับสิ่งสำคัญวันนั้นทำไมเราถึงออกมารณรงค์โหวตโนนะครับ
ผมกำลังจะไปประเด็นต่อว่าผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นประชาชนหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงระบอบประชาธิปไตยถูกถูกต้องไหมครับคุณไพบูลย์ประชาชนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงถูกไหม อ่าผมกับคุณไพบูลย์ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน อ่าอ่า
แต่ทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยเป็นคนเท่ากับผมหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกัน
แต่พอเวลาเลือกตั้งกลับมาเสร็จพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในมือแล้ว

ประชาธิปไตยในมิติเขา
ไม่ใช่มิติผม เดี๋ยวสิเนี่ยกำลังจะขมวดมาให้อาจารย์

ก่อนอ่าคือสิ่งที่คุณภัยบูลกำลังพูดเนี่ย
คุณภัยบูลอาจจะเป็นประชาธิปไตยแบบไทย

เรื่องที่มา สอสอของคุณภัยบูลเนี่ย

เอาล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนการที่

เมื่อมันไม่มีลำดับต่อไปแล้วเนี่ย

คือสมมุติว่ามันโดนสอสอโดนคดี

คือ ผมว่าเรื่องเรื่องนี้มันไร้สาระ คือเราต้องคุยกันเรื่องของที่มาของรัฐธรรมนูญ
เพราะเรากำลังคุยถึงเรื่องรัฐมนุนกระแสทุกวันนี้

เชิญเชิญค่ะ ขออนุญาตนะคะ การเมือง การเมืองไทยอะตอนเนี้ยปัญหาคืออ้างประชาธิปไตย
ปัญหาคือเอาความเห็นส่วนตัวมาแล้วก็ต้องการให้ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ
โดยไม่คำนึงเลยจริงๆว่าประชาธิปไตยจริงๆนั้นจะต้องคำนึงถึงเสียงข้างมาก
คำนึงถึงผู้อื่นด้วยแล้วประชาธิปไตยแท้จริงแล้ว
ถ้าพูดว่าไทยไม่ดีอะไรต่างไปดูแบบสหรัฐอเมริกานะฮะเวลาเขามีระบบมีปัญหาอะไรขึ้นมา
เขาจัดการอะไรต่างนั้นไปลองดูประเทศไทยดีกว่าเขาไม่รู้ตั้งกี่สิบเท่า
ต้องภูมิใจในความเป็นชาติของตัวเองภูมิใจในความเป็นประชาธิปไตยของตัวเองของประเทศไทย
และที่สำคัญทุกคนมีสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันอย่ามีใครก็ตามกล้าที่จะบอกว่าตัวเอง มีเสียงเดียว
แต่บอกพูดแทนประชาชนทั้งประเทศเหมือนผู้ชุมนุมที่กำลังพูดอยู่ในเวทีต่างๆนั้นผมไม่เห็นด้วยครับ
อาจารย์จะพูดถึงพลเอกประยุทธ์หนึ่งคนแล้วมีสองร้อยห้าสิบสวไหมประเด็นนี้
ก็อันนั้นเป็นเรื่องที่ ผมไม่เห็นเกี่ยวเลย

แล้วใครตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนนี้มาล่ะครับ

อาจารย์หมายถึงว่าก็มันเขียนอยู่ตามรัฐธรรมนูญ
อันนี้ก็บอกว่าก็มันเขียนไว้ไงถึงขอแก้
เอกประยุทธ์เป็นคนตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนนี้มา
แล้วสุดท้ายเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบคนนี้
ก็ผ่านประชามติก็บอก

แล้วก็เอาสวไปเลือก
ก็บอกแล้วผ่านประชามติ คนสิบห้าล้านเสียง เลือก เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้

ประเด็นนี้แหละประเด็นนี้แหละแต่เดี๋ยวโฆษณาไปก่อนค่ะ

อย่างน้อยนะคะน่าจะพบกันได้

จะมีข้อตอบรับบ้างไหมซึ่งผม
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหนึ่งเราต้องการให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกนะครับ
ส่วนที่สองเราต้องการรัฐมนุนฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชน
ส่วนที่สามเราต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ผมต้องยืนยันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผ่านท่านผู้ชมทุกท่านเลยว่า
การปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างดังที่เราโดนใส่ร้าย

ปฏิรูปคือการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องบางอย่างนะครับ
เหมือนผมเนี่ยผมอยากให้สถาบันกษัตริย์อยู่เคียงคู่สังคมไทยไปอย่างยาวนานนะครับ
อย่างสถาพรด้วยและสิ่งสำคัญนะครับ
วันนี้เราต้องพูดกันตรงตรงว่า สามข้อเรียกร้องเราเนี่ยเราเนี่ย
จะเห็นด้วยหรือสนองเสียงประชาชนอย่างนี้
ได้มากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ปฏิเสธทั้งสามข้อ

อาจารย์ภัยบูลค่ะข้อที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดคือข้อไหนคะ

เพราะว่า วัตถุประสงค์เขาต้องการข้อสุดท้ายข้อสามเป็นเป้าหมาย จะไม่ให้เขาเลยเหรอ
แล้วก็ข้อที่หนึ่งสองเป็นหนทางไปสู่ข้อที่สาม
การปฏิรูปสถาบันนั้นเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เป็นการปฏิรูป

เดี๋ยวก่อนที่คุณภัยบูลจะพูดเรื่องการปฏิปัก

วันนี้ต่อให้สิบข้อเรียกร้องของน้องธรรมศาสตร์ก่อนหน้านี้นะครับ

ไม่มีข้อไหนที่ล้มล้างสักอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นผมต้องการสื่อสารกับคุณภัยบูลว่า
การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่
ไม่เป็นการปฏิบัติต่อสถาบัน
และไม่ใช่การล้มล้างด้วยนะครับ

เรื่องนี้ต้องต้องแปลความหมายให้ถูกนะครับ
การกระทำที่ก่อให้เกิดผลเป็นการเซาะก่อนบ่อนทำลาย
จนเกิดชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง

ผมก็ผมก็เป็นคนมีความรู้พอสมควรนะฮะ
ผมดูจากพฤติการดูจากคลิปต่าง
ผมก็สรุปได้ฮะเป็นปฏิปักนะฮะ
ส่วนจะไปตั้งชื่อเป็นปฏิรูปอะไร

แต่ทั้งหมดเป็นปฏิปัก ปฏิปักเรารับไม่ได้นะฮะ

อันที่สองเมื่อ ต้องการผมก็บรรยายในสภาแล้ว
ก็ต้องการที่จะขจัดคนที่มีความจงรักภักดีสูงสุด
ก็คือพลเอกประยุทธ์ให้ลาออกไปนะฮะ

เพราะท่านต้องทำหน้าที่ปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็คนแปดล้านสี่แสนเสียงสี่คนที่เรียกเลือกท่านมา

รัฐมนูลที่เขาอยากให้แก้คือลื้อโครงสร้างของ พระราชอำนาจ
โครงสร้างสถาบันมหากษัตริย์ทั้งหมด
ผมให้ไม่ได้นะถ้าจะให้ได้ก็จะต้องเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองอะไรเงี้ยนะฮะก็

คือประเด็นคือเมื่อกี้ที่คุณภัยบูลบอกว่า

แต่คนไทยก็ต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
อยู่คู่สังคมไทยไปอย่างยาวนานนะครับ

ในข้อเรียกร้องที่เราเราเรียกร้องเนี่ยว่า

ในเหมือนสิบข้อเรียกร้องที่น้องธรรมศาสตร์

ก็ไม่มีข้อไหนที่บ่งบอกว่าเราจะล้มล้างสถาบัน

แล้วสิ่งสำคัญคือผมอยากถามกลับไปหาคุณภัยบูลว่า
วันนี้ผมว่าฝั่งรัฐบาลเองนะครับที่

ที่พยายามโหนสถาบันพระมหากษัตริย์
เพื่อมาเป็นข้อหามาทำลายฝั่งตรงข้าม
ทั้งที่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้คิดที่จะล้มล้างอะไรใดทั้งสิ้น

กรรมของผู้ชุมนุมการกระทำของผู้ชุมนุมนั้นส่อเจตนา
เรื่องนี้อย่าเอาคำพูดผมคนเดียว
ซึ่งไม่มีใครเขามองว่าเป็นการไปยกย่องเทิดทุนสถาบัน
เป็นแต่การเป็นปฏิปักต่อสถาบัน

คือทั้งสองฝั่งสามารถจะคุยประเด็นข้อเรียกร้องที่สามนี้ในสภาได้

ไม่คุยด้วยถ้าเรื่องนั้นเข้ามาไม่คุยไม่ยอมคุย

กรรมต่อ เจตนา อาจารย์ อ่างั้น
ประชาชนทั้งประเทศเขารู้ฮะ

เมื่อกี้คุณภัยบูลอาจจะใส่ร้ายน้องที่ผู้ชุมนุมนะครับ
ว่าการปฏิปักษ์เนี่ยผมผม พูดชัดนะครับ ว่า เราไม่ไม่ไม่ไม่ ผมผม
ผมยืนยันผมไม่ได้ใส่ร้ายผมพูดจริงแล้วยืนยันอีกครั้ง
อย่าแทรกเขาเขาเหลือเขาเหลือไม่เต็มนะพี่
คือสิ่งที่ข้อเรียกร้องสามข้อเรานะครับ
ข้อที่สามเราไม่ได้ปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เราคนไทยทุก
สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นของคนไทยทุกคนนะครับ
และสิ่งสำคัญข้อเรียกร้องของเรานะครับ

เราต้องการให้สถาบันอยู่คู่สังคมไทยตลอดไป
แต่เราต้องการปฏิรูปในสิ่งที่อันไหนที่ มีพระราชอำนาจมากเกินไป
โน่นนี่นั่นนะครับเราผมไม่ลง detail นะครับ

ก็ไม่มีข้อไหนที่บอกว่าล้มล้างนะครับ
และสิ่งสำคัญข้อเรียกร้องสามข้อเราก็ไม่มีข้อไหนที่ล้มล้าง
ความหมายแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นอย่าใส่ร้ายป้ายสีกันเรื่องพวกนี้นะครับ
เพราะการโหนสถาบันมาหากินกับสถาบันเรื่องนี้นะครับ
ถือว่าไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศครับผม
อันนี้จบด้วยเพราะเวลาหมดเท่านั้นเอง
ไม่ได้ตั้งใจจะให้ท่านทุกท่านพูดแค่นี้นะคะ
ยังไงขอบคุณทั้งสองท่านก่อนค่ะ ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ